แม้กระทั่งกระดูกของคนตายก็ไม่เว้นนะฮะคุณผู้ชม
ลูกหลานเนี่ยร้องไห้ร้องห่มจะไปทำบุญที่เก็บกระดูกที่ใส่โกรธนะนะ
เป็นอาถิคนตายไปเห็นเนี่ยคือกระดูกเนี่ยถูกเทกับพื้นเลี่ยลาดไปหมด
แล้วโกรธทองเหลืองก็ถูกขโมยไป
บรรพบรุษกระดูกญาติ ครึ่งร้อยคุณผู้ชม

คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยลูกหลาน
เห็นน้ำตาไหลเลยทำไมทำกันแบบนี้ล่ะนะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในชาปนสถานนะฮะวัดป่าครองธรรมบ้านแห้ว
หมู่แปดตำบลบ้านโนนอำเภอซำสูงที่ขอนแก่นครับ
นางบัวลอยแก้วใสบอกว่าเมื่อสงกรานที่ผ่านมาเนี่ย
ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านก็ไปประกอบพิธี
เลี้ยงบรรพบุรุษตามความเชื่อของชาวชุมชนนะ
ก็จัดพิธีสงฆ์เลี้ยงอาหารหรือที่เขาเรียกกันว่าโต๊ะจีนผีนี่แหละครับ
หน้าที่ชาปนสถานวัดแห่งนี้
แต่พอมาถึงตอนนั้นเนี่ยนะพบว่าโกรธใส่อัฐิของแม่หายไป
เหลือเพียงเศษกระดูกที่เททิ้งไว้เท่านั้นนะ
ถามชาวบ้านหลายคนก็เออถูกคนร้ายก่อเหตุลักษณะเดียวกัน
แต่ว่าก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้เอาเรื่องเอาความอะไร
จากนั้นเรื่อยมาชาวบ้านต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน
เวลาเอาอาหารไปถวายเวลาเอาดอกไม้ไปกราบไหว้บูชากระดูกบรรพบุรุษ
โกรธโกรธเริ่มหายไป
ทีละอันสองอันสามอันสุดท้ายเนี่ยครึ่งร้อยคุณ โอ้โห
แล้วก็ถูกหายไปหมดเลยทั้งเป็นแบบทองเหลืองเป็นแบบแซนเลสก็ตาม
แล้วคนร้ายเนี่ยเทกระดูกเทเท่าอัฐิเอาไว้เนี่ยเกลือนเต็มพื้นเลย
แปลกเหมือนกันที่ที่นี่เขาใช้เป็นคล้ายสารพระภูมิเนอะ
แล้วเอาโกรธใส่กระดูกแล้วก็ไปวางไว้ในศาลอีกทีหนึ่ง
ปกติก็จะมีแบบเป็นช่องปกปิดมิดชิด เออ
อะไรแบบนี้นะครับก็เลยเห็นโกรธง่ายหน่อยนะครับ
ทีนี้มีชาวบ้านอีกคนนึงชื่อว่านางอุบลเขาก็บอกว่าเขาโกรธนะ
โกรธแล้วก็แค้นอย่างมากว่าทำไมคนร้ายใจบาปขนาดนี้
กล้าทำกับคนตายได้ขนาดนี้นะฮะ
ซึ่งคนตายทั้งหมดเนี่ยเป็นที่เคารพนับถือของคนในชุมชนอยู่แล้ว
เพราะว่าก็เป็นผู้เท่าผู้แก่นะ

ชาวบ้านบางคนเนี่ยที่มีที่บรรจุอัฐิของบรรพรุษอย่างดีแล้วก็แบบเป็นเจดีเนี่ย
คนร้ายก็ทุบนะทุบเลยทุบไอ้ช่องนะ
แล้วก็เอาเอาโกรธเป็นทองเหลืองไปแล้วก็เทกระดูกเกลื่อนเต็มพื้นไปหมดเลยนะฮะ
ซึ่งถ้าเกิดไปนับรวมกันกับโกรธที่ใส่กระดูกที่ใส่อาธิหายไปตอนนี้เนี่ยประมาณสักห้าสิบกว่าอันได้
อยากให้ตำรวจเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบในจุดนี้ด้วย
เพราะว่าเป็นเรื่องสะเทือนใจของชาวบ้าน
หลายคนเนี่ยนะถูกบรรพบุรุษมาเข้าฝันเหมือนกันว่าต้องการเอาโกรธกลับมาใส่อัฐิใหม่
เออไปเข้าฝันลูกหลานแล้วนะครับตอนนี้
นะชาวบ้านที่ถูกคนร้ายขโมยกดไปเนี่ยส่วนใหญ่เชื่อว่าน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่น
ลักลอบมาก่อเหตุช่วงกลางคืนไม่กลัวผีเลยแล้วเอาโกรธไปขายเอาเงินไปใช้จ่ายอะไรแบบนี้นะฮะ

ขอให้ตำรวจจับได้เร็วก็แล้วกันไม่รู้เอาไปทำอะไรเยอะแยะขนาดนั้นเนี่ยนะคะ